ไปดูเรื่องราวของอะไรที่มันแสนรู้อีกดีกว่า

เมื่อได้ยินเสียงเพลงเมื่อไหร่เนี่ยต้องลุกขึ้นมาร้องตลอดเลย

ตัวน้อง
พอยัง พอเหอะพอเหอะ

เสียงแจ๋วไหมคะศิลปินของดิฉัน

แล้วเจ้าของเขารู้ว่ามันชอบฟังเพลงนี้มาก

เปิดปั๊บเหมือนมันรู้มันตื่นขึ้นมา
แล้วก็เดินมาเนี่ยตรงหน้าคอมแล้วมาร้อง

คือน้องหมาเนี่ยแสนรู้มากเลย
เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้นะ
แล้วคือพอเพลงเปิดมันก็ลุกขึ้นมาร้องแบบนี้เป็นประจำเลย
เจ้าของต้องบอกพอพอยัง

เจ้าของบอกหยุดเถอะนะพอเถอะ
เจ้าของบอกว่ามันชอบเพลงทองคำของศิลปินที่มีชื่อว่า
น้องปะแป้งพลอยชมพูชอบมากนะคะ
ทุกครั้งที่ได้ยินเพลงนี้เมื่อไหร่เนี่ยลุกเลยร้องตามตลอดเลย
แล้วคลิปที่เอามาแชร์กันตอนนี้ก็ได้รับความชื่นชมกันไปเยอะแยะมากมายในโลกโซเชียล
เพราะว่าด้วยความแสนรู้ของมันความน่ารักของมันเนาะ
ลองคิดอีกมุมหนึ่งมันอาจจะลุกขึ้นมาบอกเจ้าของว่า

เฮ้ยไม่ คุณอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่เขาบอกว่า
ไม่ว่ามันจะทำอะไรมันก็มาร้องเพลงคุณ
คุณอย่าคิดว่ามันจะเป็นเหมือนคุณสิคะ

เหมือนเวลาคุณง่วงแล้วคนเปิดเพลงแล้วคุณตื่นมาโวยวายอย่างนี้